คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้แชร์สนั่นกันโลกโซเชียลเลยนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นบนสะพานด้วย
จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ขณะที่รถเขาติด
ปีนขึ้นไปด้านหลังรถกระบะที่เขามี ตู้เก็บของเนี่ย

คนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นรถคันหลังเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ถ่ายไว้ได้
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
เข้าไปแล้ว ขโมยเหรอเข้าบ้าน เข้าบ้านหรือขโมยหรือเปล่า เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรอะ เรารถวิ่งนะพี อ้าวแล้วรถแล้วเมื่อกี้เข้ามายังไง

อะไรวะเหมือนเขา เหมือนหนีอะไรมาเลย

หรือว่าเขาเปิดประตูลงมาจากรถ

งง

ลุกแล้วลุกแล้ว

มาแล้วพี่มา
น่ากลัว

คุณจังหวะตอนท้ายของคลิปน่ากลัวสุดเหมือนกัน

คือจริงผู้ชายคนที่ปีนเข้าไปในรถกระบะคันนั้น
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนสะพานนี้นะคุณนะ

ก็สงสัยผู้ชายคนนั้นจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ทำไม
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนรถกระบะ
เข้าไปในตู้เก็บของของรถกระบะคันนั้นนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถ่ายเหตุการณ์เอาไว้คุณ
และในรถของเธอก็มีเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน

แต่ทีนี้กระจกรถของเธอมันใส
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้มันเปิดออกมา

ก็คงมองเห็นว่าเธอถ่ายคลิปอยู่
ผู้ชายคนนั้นนะเดี๋ยวคุณจะได้รู้อีกทีนะครับ

ก็วิ่งมานี่ตอนผู้ชายคนนี้มันเปิดมาแล้วนะคุณ
มันจดจ้องอยู่นะ
ว่าใครทำอะไรอยู่คันหลังบ้าง
และเห็นแล้วล่ะว่าผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิป
นี่คุณดูจังหวะระทึกนี้
และปรากฏว่าผู้ชายถอดเสื้อคนนี้
ก็วิ่งมาเลยแล้วผู้หญิงเขาก็รู้ไงคุณ
ว่าผู้ชายคนนี้วิ่งมาที่รถ

เขาเรียกเหมือนกับกล้องกล้องนี้ก็แบบเอาลงเลยนะ
เอากล้องหลบก่อนแต่ผู้ชายคนนี้
พยายามที่จะลงมาเปิดประตูหลังรถของเธอ
บอกโชคดีที่รถของเธอล็อกไว้

แล้วผู้ชายคนนี้มันเปิดประตูรถเข้ามาในรถได้

นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงเย็น
แล้วก็คลิปนี้ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของคดี
ก็เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวชายรายนี้
มาสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คือไม่รู้เลยว่าวัตถุประสงค์ของผู้ชายคนนี้
จะทำอะไรกันแน่จะเข้าไปขโมยของในตู้ของรถกระบะหรือไม่
หรือเป็นชายสติไม่ดีกันแน่นะครับ

คันนี้แบบอะไรอะ อะไรอะ